ช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของเมื่อวานนี้นะฮะเป็นวันแรกของการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อที่ประชุมรัฐ
ภาแน่นอนมันไม่ราบรื่นมันมีการประท้วงตลอดการแถลงนโยบายของท่านนายก
ท่านนายกเองก็อาจจะมีการพูดแบบรัวๆบ้าง ฟังไม่รู้เรื่องบ้าง มีการข้ามหน้าข้ามบรรทัดบ้างจนทำให้มีการประท้วงขึ้นมา บางช่วงบางตอนก็มีการชี้หน้าจนทำให้มีการประท้วงบอกว่า นี่ไม่ใช่ทหารนะ นี่มันคือสภา คือต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ได้ยินคำ
โทษจากนายกเยอะมากดูเดือดนะฮะ
แต่มันมีดูเดือดยิ่งกว่านั้นถึงขั้นกับตัดพี่ตัดน้องกันกลางสภา

ต้องพักการประชุมสิบนาทีเพื่อยุติบรรยากาศตรงนั้นนะฮะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันก่อนว่าเป็นอย่างไรนะฮะ
บรรยากาศเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าตลอดทั้งวันนะฮะ

แต่ว่าแน่นอนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทั้งวันนะฮะ
แม้ว่าจะมีการอภิปรายแล้วก็การประท้วงจากฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ตามจนกระทั่งคล้อยมาช่วงดึก
เนี่ยฮะที่เห็นคือนายบรังสิมันโรมสสพักอนา
คตใหม่อภิปรายนโยบายการปราบทุจริตคอรัปชั่น
พร้อมกับพูดพาดพิงไปถึงคนในรัฐบาล
ที่ยังโอ้โหกินหรูอยู่สบายกินคาเวีย
ก็ทำให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และพลเอกประยุทธ์นั่งฟังอยู่

เหมือนแบบเหรออะไรประมาณนี้นะฮะ
อมยิ้มออกมานิดนึงนะฮะ ขณะเดียวกันเอง นี่ไง
นี่เริ่มอมยิ้มเริ่มมีการซุบซิบกันเอง
อะไรประมาณนั้นนะฮะก็ถูกพาดพิงอยู่
ขณะเดียวกันก็มีการถามทิ้งท้ายด้วยว่า
หลังจากนี้จะก่อการรัฐประหารอีกหรือไม่
ไปชมบรรยากาศไปฟังช่วงนี้นะฮะ สุดท้ายจริงๆครับท่านประธานผมคงต้องฝากคำถามคำถามหนึ่งเพราะผมมั่นใจว่าท่าน
ประยุทธ์ก็คงจะต้องตอบคำถามของผมและอยากจะตอบแน่ๆผมถามคำถามสุดท้ายอย่างนี้ครับว่า ท่านจะยังคง รัฐประหารอีกหรือไม่

ขอวินาทีเดียวครับ วินาทีเดียวครับ

สี่สามเท่าเหมือนเดิมครับข้อบังคับข้อนี้ครับ
ถ้ายังถามว่าจะมีปฏิวัติอีกหรือไม่
ถ้าเหตุการณ์และนักการเมืองนิสัยอย่างนี้มีครับ
ถ้าไม่ได้ถามแล้วก็ไม่ได้ประท้วงนะครับ นั่งได้นะครับ

การปฏิวัติที่ผ่านมานั้นผมก็ไม่ได้อยากปฏิวัติเลยนะ
ก็ท่านคงทราบสถานการณ์ดีอะไรมันเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ถ้ามันไม่ยุติกันได้ในวันนั้น
มันก็อาจจะลุกลามบานปลายไปซึ่งผมไม่ได้เตรียมการเรื่องนี้มาก่อน
สิ่งที่ท่านพูดเรื่องทุจริตผิดกฎหมายอะไรของท่านเนี่ย

กลไกในการตรวจสอบเขาดำเนินการไปว่าอย่างไร
ถ้าคุณไม่เคารพกฎหมายตรงนี้ถ้าคุณพูดไปเรื่อยเนี่ย

คุณไม่เข้าใจว่าเขาตัดสินมาได้ไงสารเขาว่ายังไงหน่วยงานเขาว่ายังไง
คุณไม่มีหลักเกณฑ์อะไรเลยแล้วคุณมาพูด
ให้คนโน้นคนนี้เขาเสียหายอันนี้ผมถือว่ามันไม่น่าจะรับได้นะครับ
ผมอยากให้คุณไปสนใจว่าเรื่องโครงการจำนำข้าวต่อเนื่อง
ก่อนที่ผ่านมามีความเสียหายเท่าไหร่ โอ้ นี่ฮะคือ
ก่อนที่จะมาถึงประเด็นนี้ก่อนหน้านี้ก็มีการประท้วงกันมาเป็นระยะอยู่แล้ว
นะท่านเองอาจจะพูดรัวพูดข้ามบ้างแล้วก็บางทีท่านก็ไปแย่งตำแหน่งหน้าที่
ของประธานสภาในการพูดเองบ้าง คือบางทีอยู่ก็เปิดไมค์ลุกขึ้นพูดเลย พูดเลย
อะไรแบบนี้จนบอกว่านี่นี่ท่านไม่ใช่ประธานสภาท่านต้องพูดกับประธานสภา
ท่านต้องขออนุญาตก่อนแล้วค่อยไปพูดกับสมาชิกรัฐสภา
ก็โดนปรามแล้วปรามอีก ปรามแล้วปรามอีกก็บอกว่าผมเป็นนักการเมืองน้องใหม่
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าไฮไลท์สำคัญมันไปอยู่ในช่วงของการอภิปราย
ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
คือลุกขึ้นมาอภิปรายคุณสมบัติของนายกที่มาจากการรัฐประหาร
โอ้โหดูเดือดมากฮะ คือมันมีคำพูดที่เปรียบเสมือนฟางเส้นสุดท้ายอยู่ ใช่ใช่
ใช่สุดท้ายนะทำให้พลเอกประยุทธ์ลุกขึ้นมาตอบโต้แบบดูเดือดมาก
แล้วบรรยากาศมันก็คุกหลุนมากถึงขั้นกับตัดพี่ตัดน้องกันเลย
แล้วก็ออกไปจากห้องประชุมกันวุ่นวายมากสุดท้ายประธานทำยังไง
ขอพักการประชุมสิบนาทีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่เอาไปฟังฮะ
ถ้าท่านชักปืนยิงวันนั้นท่านก็ติดคุก
เหรียญละไม้ท่านได้ผมก็ได้
นะครับ แต่ผมไม่เคยคุย ไม่เคยไปแอบอ้าง อ้าว

พูดจาหยาบคายอวดอ้างอำนาจ
ท่านไปทบทวนของท่านเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่านนายกรังพูดครับ พักการประชุมครับประธาน นี่แหละ สุดท้ายพูดเสร็จออกจากห้องประชุม
กันทั้งสภา คือที่ได้ยินเสียงปั้งนิดนึงนี่คือ โยนเอกสารลงโต๊ะแบบนี้นะ แล้วท่านก็เดินออกไปเลย คุณเคยเป็น
พี่ผมแต่หลังจากนี้คุณไม่ใช่รุ่นพี่ผม แต่งงานก็วันเดียวกันอะไรก็เหมือนทำมาด้วยกันสุดท้ายก็คือเหมือนความหมาย meaning ของประโยคนี้คือตัดพี่ตัดน้องกัน วันนี้ไม่ใช่อีกแล้วเพราะ คือเอาจริงๆนาย

พูดออกมาเนี่ยมันคือความโกรธปนน้อยใจแหละ ใช่ใช่ใช่
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาทำไมทำไมต้องว่ากันแรงขนาดนี้
คุณเห็นใช่ไหมเนี่ยท่าทางการชี้นิ้วก็ถูกต่อว่าเยอะเมื่อวาน

นึกออกก็กลายเป็นผายมือแทนก็สลับ

คำพูดพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะคุณผู้ชมนะ
ท่านบอกว่าเป็นผมผมไม่น่าด้านอยู่เป็นรัฐบาลต่อหรอก
ขึ้นเลย ขึ้นเลยนะฮะทีนี้พอกลับเข้ามาประชุมอีกครั้งหนึ่ง คำนี้แหละ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ยังคงยืนยันไม่ถอนคำพูด
ผมไม่ถอนคำพูดสุดท้ายทำให้ประธานการประชุมก็ต้องเชิญพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ออกจากห้องประชุม
หลังจากประชุมเสร็จแล้วเนี่ยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เองก็กล่าวถึงการถูกตัดขาดพี่น้อง
ในการเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องของเตรียมทหารกับผลเอกประยุทธ์อย่างไร
ต้องเคลียร์ใจกันไหมเอาไปฟังหน่อย
เห็นข้อมือเขานาฬิกาให้รุ่นนี้มันรุ่นยืมเพื่อนมานี่ว่าป่านี้ยังไม่คืน

ก็เดี๋ยวฟังพรุ่งนี้กันแล้วกันนะครับ
พี่ก็จะพูดอีกสองประเด็น ประเด็น
ก็คือการที่นายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายในวันนี้
นะแล้วประเด็นที่สองก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับนะ
คือประเด็นที่ว่าการที่คณะมนตรีคณะนี้
เข้ามาแถลงนโยบายในวันนี้ มันไม่มีอำนาจ
ก็อย่างที่ว่าแล้วฮะทหารกับตำรวจยอมกันที่ไหนล่ะ
ใช่แต่จริงคืออย่างที่บอกเขาก็เรียนร่วมรุ่น
ไม่ใช่ร่วมรุ่นสิร่วมสถาบันกันมา
ใช่อย่างที่ท่านได้บอกเอาไว้ว่าแน่นอน
วันนี้อีกหนึ่งวันกับการแถลงนโยบาย

เพราะเมื่อวานอภิปรายวันแรกก็ปิดสภาตอนตีหนึ่งครึ่งไปแล้วนะฮะ

วันนี้วันที่สองประธานสภาในชวนหลีกภัยจะนัดประชุมตอนเก้าโมงครึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีบรรยากาศแบบคุกรุ่นแบบนี้อีกหรือไม่

เรื่องของการเมืองเรื่องของการประชุมสภาแบบนี้
ถ้าถามดิฉันนะมันเป็นเรื่องของจิต

มันต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันจริงเพราะว่า คนจำนวนมากพร้อมที่จะโจมตีการทำงานของเรา
เราต้องทำหน้าที่ในการชี้แจงให้ได้หรือแม้กระทั่งของฝ่ายค้านเองก็เหมือนกันนะ
มันเป็นเรื่องของการควบคุมจิตใจและอารมณ์อย่าง
และที่สำคัญมันเป็นเกมมันเป็นเกมการเมืองนะ